ที่จังหวัดปฐุมธานีเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด
ร้านนี้ยอดขายนะเดือนละเป็นล้าน
โอ้โห น่ากินนะ คุณผู้ชมฮะก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในดวงใจของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนแบบนี้ป่ะคลุกคลิกคลุกคลิกน้ำเข้มข้นแบบนี้ น่ากินน่าทานจริง
ร้านคุณโรสก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดอยู่ที่ถนนเลียบคลองแปดตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
เปิดร้านนี้ประมาณสักหกเดือนแล้วช่วงแรกที่เปิดอะก็มีเหตุการณ์ให้ชวนขนหัวลุกเลยนะ
เขาบอกว่ามีเจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันว่าให้อยู่กับเขาตลอดไปเอ๊ะเรื่องราวมันยังไง
แล้วเมื่อไปถามคนแถวนั้นหลายคนก็บอกว่านี่เอาจริงจุดตรงนี้มีคนมาทำธุรกิจตรงนี้นะ
หลายรายแล้วแต่ไปต่อไม่ได้ไง งงเลยแล้วเธอฝันแบบนี้ด้วยไม่รู้มันจะดีหรือไม่ดี อ๋อเหรอ
แต่เอางี้เธอรู้สึกถูกชะตากับที่นี่แล้วไงก็เลยเปิดร้านขายมาจนปัจจุบัน
แล้วเนี่ยนักชิมแวะกันมาเยอะแยะบอกกันปากต่อปากว่าร้านเธออร่อยมาก
จนทำให้ร้านเธอน่ะยอดขายปังอย่างที่บอกเดือนละเป็นล้าน
โห ลองไปกินดูนะคุณผู้ชม อยากจะไปซะเดี๋ยวนี้เลย
ชาติดีเด็ดสมคำร่ำลืออย่างที่บอกว่ายอดขายเดือนละล้านหรือไม่

ความมูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ขออนุญาตบอกก๋วยเตี๋ยวเขา
ส่วนเมนูที่หลายคนไปแล้วต้องสั่ง

หมูหมกไม่มีเอาเป็นเนื้อหมกแทน

มีแบบว่าเป็นหมกแบบว่าทำมาลวกมาอะไรอย่างนี้
เรียกว่าถ้าเนื้อหมกก็คือเอาเนื้อสดใส่ข้างล่าง

กากหมูเจียวอันนี้ทีเด็ดต้องสั่งนะ ครับเออ
เขาทำกันทุกวันทำใหม่วันละยี่สิบกิโลกรัม

คนเขาเชื่อก็ว่ากันจริงว่าเขาเชื่อนะ
ที่ขายได้เดือนละร้านเนี่ยนะครับเดือนละร้านเลย

ทำให้มีกำลีกำไรต่อเดือนแบบนี้
สบายเลยร้านของคุณโรสเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด
ที่ว่ากันว่ามีถึงสี่สาขานะครับ
สาขาที่เขาบอกว่าอยู่ที่วิภาวดีซอยยี่สิบอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องลองไป
ส่วนสาขาสามรามอินทาหกสิบห้าหน้าที่น้องใบตอง

แล้วสาขาที่สี่สาขาลำลูกกาคลองแปดคือที่นี่ที่เห็นในภาพ
แต่ยังไม่จบเพราะเดี๋ยวจะให้คุณชิสาไปชิมที่นี่

ที่สาขาลำลูกกาคลองแปดแต่บ้านบ้านของคุณชิสาอยู่สะพานควาย
คุณส่งดิฉันไปไกลจังเลยแหม
เขาบอกว่ารวมนะร้านเนี่ยเอาที่ที่ลำลูกกาลำลูกกาเนี่ยนะ
เดือนละล้านใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าไอ้สีไอ้สาขาอื่นเนี่ย
ที่แบบไปขายกันเนี่ยสาขานึงก็รายได้ไม่ต่าง

ลูกค้าอยากจะไปลองชิมที่สาขาลำลูกกาคลองแปดก็ไปกันได้
ร้านนี้เขาเปิดให้ไปสั่งอาหารไปชิมกันได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
หรือโทรไปหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ทั้งสองเบอร์
ชิมได้กินได้แต่เช้าเลยเหรอก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บ
เจ็ดโมงเช้าจัดของแซ่บก่อนเลย ได้เลยได้เลยค่าเฉลี่ย
วันหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท
ซึ่งดิฉันว่าเป็นไปได้ใช่ไหม วัน ละสาม หมื่น อะวันละสาม หมื่นเลย เหรออาจจะบอกงี้ว่ามันไม่ได้หักลบต้นทุนนะ มันไม่ใช่กำไรล้วนๆไงมันมีเรื่องของต้นทุนด้วย อะว่ากันแบบนี้ไป ใช่ อาจจะเป็น ยอด ยอดเงินทั้งหมดอืม